ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

ข่าวใส่ไข่สด

กลับมาเจอกันนะฮะวันจันทร์วันฝนเริ่มตกรถเริ่มติด
ใช่ค่ะเมื่อกี้ที่เข้ามานี่คือถ้ามองลงไปถนนวิภาวดีรังสิต
นี่ถือว่ารถเยอะเลยทีเดียว ใช่ ไม่ใช่เมื่อวานเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็แน่นใช่ไหม ตัวเองไปแบบว่าไม่มีโอกาสไปอยู่บ้านพ่อใช่ป่ะหลับไปนอนบ้านพ่อ เฮ้ย
ร้านอาหารเต็มทุกร้าน ร้านอาหารเต็มทุกร้าน อืมใช่หมด
เขาบอกว่าเนี่ยไปเดินหุ้งเดินห้างหาที่จอดรถไม่ได้อะ
แสดงว่าตอนนี้มันคือมันผ่อนปลนจนแบบคนรู้ว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กับโควิดอีกยาว
ถูกต้องนะครับ ช่วงนี้คนอาจจะแบบอยากออกไปทานข้าวข้างนอก
อยากออกไปทานอาหารที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเป็นแบบร้านซูชิเอ่ย
ร้านปิ้งย่างเอ่ยร้านอะไรอย่างนี้คน
จะแบบว่าไปกันเยอะมาก
ที่แบบว่าเป็นชาบูแน่น
ก็คือสมมุติว่าในในร้านอาหารเนี่ย
โต๊ะมันก็จะเว้นกันห่างหน่อยไอ้คนนั่งเนี่ยไม่เท่าไหร่
แต่คนต่อคิวมดเป็นสิบเลย

เพราะบ้านพ่ออยู่แถวนนทบุรีปกติเราจะไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นอยู่แล้ว
ปีนึงไปสักสองสามรอบสี่รอบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ไปเห็นปุ๊บเมื่อวานร้านปูไข่ดองคนก็เต็ม
ร้านปิ้งไอ้ทะเลเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นแบบบุฟเฟ่ทะเลเผา

แล้วด้วยสถานการณ์ตอนนี้จริงเราก็ยังมีเคอร์ฟิลล์อยู่

พอหลังจากหนึ่งทุ่มเสร็จปุ๊บพนักงานเขาก็ต้องเคลียร์ร้านเนอ
แล้วก็ต้องมีเวลาในการกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยช่วงแบบว่าสักห้าโมงหกโมงนี่คือร้านแบบช่วง พีคเลยอะ ตอนนี้คน จะทานอาหารเร็วขึ้น แน่นละ ถูกต้อง ซึ่ง เราสังเกตอีกอย่างนึงไหมตัวเองเป็นคนที่เอ่อทำงานกลางคืนเสร็จทุกวันประมาณสักหลังสามทุ่มเนี่ย ไม่มีรถสักคันแล้วนะ ไปอโศกเนี่ยบางทีทั้ง แบบมีรถพี่คันเดียวเลยอะ อือ ฮึ อืม อ่า
แต่ตอนนี้ตั้งแต่ประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วอะ

แล้วก็ตอนกลางคืนตอนกลางคืนปุ๊บแท็กซี่เริ่มกลับมา

ซึ่ง มันก็ชื่นใจนะ

มันเป็นภาพที่เราคุ้นเคยแต่แบบว่ามันหายจากเราไปนานพอสมควรนะ

เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี้ยเอารถแท็กซี่ไปปลูกผักอะปลูกอ่า
ปลูกผักแล้วก็ไว้กินกันเองเพราะว่าประทังชีวิตไง

ซี่กว่า สองพัน คันจอดอยู่ในอู่ไม่ได้ออกมาใช้งานเลย
แต่แท็กซี่เริ่มกลับมาแล้วเห็นแล้วแบบเออ เห็นร้านอาหารนะเพราะว่าถ้าสมมติร้านอาหารปิดอะคนจะต้องตกงานอีกมหาศาลถูกต้องป่ะ ซึ่งเขาบอก ดีใจเนาะ ใช่
เดี๋ยวมันจะต้องลงภาพยนตร์สถานบันเทิงเริ่มจะกลับมาแล้วถูกต้องไหม หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอาละแล้วเรา
จะมีโอกาสได้ไปดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ไหมสถาน บันเทิงต่างๆเนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมาเปิดไหม เดี๋ยววันนี้เราอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังค่ะเพราะว่าวันนี้แพทย์หญิงสมัยศรีรังสรรค์ท่านมีการพูดถึงเรื่องนี้ว่า สบคเนี่ยนะคะก็คือเขากำลังดูเรื่องของมาตรการต่างๆกระทรวงสาธารณสุขดู อืมอา ครับ
ตรการต่างแล้วเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้จะมีการนำเสนอสอบคอชุดใหญ่
ผลจะออกมาเป็นยังไง๒๗กันยาเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ
แต่ไปดูเรื่องของสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในประเทศไทยสำหรับวันนี้ค่ะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า รายด้วยกัน
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย ครับ
หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะหนึ่งร้อยหกราย
อดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย
ตอนนี้ไทยอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าของโลกนะคะ
และอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค
ผู้ช่วยโฆษกสบคท่านก็มีการแถลงค่ะ
บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเองก็จะนำเสนอมาตรการต่าง
เข้าสู่ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
โดยสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือผู้ประกอบการทุกคนจะไม่ถูกหลงลืมค่ะ
อย่างเช่นอย่างที่บอกไปเลยโรงภาพยนตร์สถานบันเทิงต่างเนี่ยนะคะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอให้เป็นการแบบว่าค่อยเปิดอย่างมั่นคงและปลอดภัย

ถูกค่ะซึ่งหากใครพร้อมก็เปิดก่อนแต่ถ้ายังไม่พร้อมอันนี้ไม่ต้องรีบ
ขณะเดียวกันผู้ช่วยศาสตราจารย์เพศรัชกรหญิงยุพดีสิริสินสุข
รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องของการกระจายชุดตรวจ
จำนวนผู้ป่วยเนี่ยเริ่มเบาบางลงแล้วก็ภาคธุรกิจตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดร้านอาหาร
แล้วก็การบริการต่างจึงเป็นโอกาสที่ดีค่ะ

โดยหากพบผู้ติดเชื้อก็จะสามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ
แล้วก็ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการกับสปสช.
วิธีการแจกเขาก็จะมีสองด้วยกันก็คืออย่างที่บอกไป
หนึ่งก็จะมีการแจกไปตามชุมชนบริการสุขภาพของกรุงเทพถูกไหมคะ
และอีกหนึ่งวิธีก็คือการที่ไปรับที่ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการ

ซึ่งประชาชนไม่ใช่อยู่ดีเราจะไปรับได้ค่ะ
เราจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป่าตัง
หากคุณเข้ากลุ่มเสี่ยงก็จะได้รับการแจกเขาจะมีแบบประเมิน
ลงทะเบียนเข้าไปก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงไหม
ถ้าไปประเมินทุกอย่างแล้วเราเป็นกลุ่มเสี่ยง
ก็จะมีการคลิกว่าเราจะไปรับยังไง
บางคนก็เอาล่ะใกล้ร้านขายยาตรงบ้านตรงนี้
ที่เราอยู่ตรงนั้นคือตรงไหนคลิกเข้าไปแล้วก็ไปรับได้เหมือนกัน

หรือว่าคนที่มีข้อจำกัดในการใช้แอป
อย่างสมาร์ทโฟนต่างถ้าเกิดเราไม่มียังไงดีล่ะ
อย่างเช่นผู้สูงอายุค่ะผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง
ก็จะใช้ช่องทางพิเศษที่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนั้น
ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข
โดยก็จะมีการขอความร่วมมือจากประธานชุมชน
ประเมินความเสี่ยงของคนในชุมชน
พร้อมกับสำรองบางส่วนเอาไว้ในชุมชนด้วย
เพราะหากพบผู้เสี่ยงเนี่ย
ก็จะสามารถมาขอรับที่แก่นำชุมชนเอาไปตรวจเองที่บ้านได้เลย
จากสปสชยังร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคม

ไปตามสถานคุ้มครองเด็กค่ะ

หรือว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งต่าง
เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคัดกรอง
กรณีที่มีคนใหม่เข้ามาพักอาศัยค่ะ
รวมทั้งหารือว่าจะมีการกระจาย

ทั้งนี้กรณีที่ผลตรวจเอาไปตรวจเองปั๊บ
ผลตรวจเป็นบวก ก็จะให้ในแอปเป๋าตังค์อะค่ะ อ่าแล้วทำไงต่อ
ที่อยู่ปัจจุบันหรือว่ากลับภูมิลำเนาก็ได้ค่ะ
ถ้าเลือกที่อยู่ปัจจุบันในกรุงเทพมหานครอันนี้
ข้อมูลก็จะส่งเข้าระบบแล้วก็กระจายคนไข้ให้คลินิก
ตั้งอยู่ใกล้ผู้ป่วยมากที่สุด
เป็นผู้ดูแลติดตามอาการมีการส่งอุปกรณ์ต่าง
ส่งข้าวส่งน้ำหรือถ้าเป็นคนในชุมชน
อันนี้ก็จะมีแบบว่าอาสาสมัครนะคะ
ช่วยประสานเข้าสู่ระบบการดูแล
หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วนก็ได้

พฤศจิกาธันวาเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์

เขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ
เวฟห้ามันจะมาไหม
เขาบอกมันมาแต่เราจะอยู่กับมันได้
เพราะว่ากว่าที่เวฟห้าจะมาเนี่ยเขาเชื่อเลยว่า
ประมาณต้นปีคนไทยจะฉีดวัคซีนมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหม

แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าโรคใบใหม่อีกอันที่กำลังจะเกิดขึ้น
นอกจากออนไลน์จะเข้ามาทุกอย่างแล้วเนี่ย
จะมีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างคนฉีดวัคซีนกับไม่ได้ฉีดวัคซีน
คือต่อไปเอาง่ายคุณขึ้นเครื่องบินเราจะไปอุดร
เราจะไปต่างจังหวัดปุ๊บสิ่งแรกที่ตอนนี้มีคือใบวัคซีน
แอปพลิเคชันที่คุณฉีดวัคซีนแล้ว
เข็มคืออะไรคุณฉีดวัคซีนครบหรือยัง
อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่บอกว่าคุณจะเดินทางได้หรือเปล่าโอเค
อันนั้นจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็บอกว่าไอ้
ตอนไตรมาสสุดท้ายพฤศจิกาหลังจากตุลาเป็นต้นไปเนี่ย
วัคซีนเข้ามากับปุ๊บเนี่ยจะมีการแบ่งแยกชัดเจนเลย
ว่าใครที่ฉีดวัคซีนแล้วใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
เพราะว่ามันคือการกลับมาสู่ชีวิตปกติมากที่สุด
คือในที่สุดมันก็จะเหมือนซามันก็จะเหมือนสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดคือ
มันก็จะเป็นแค่หวัดอันจริงอะ

เวฟห้าเขาบอกมันจะมีแต่คนเสียชีวิตเนี่ยก็จะ
ก็คนติดน่ะก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราไปดูวันนี้
ที่ไอแลนด์ที่อังกฤษทุกคนถอดหน้ากากกันหมดแล้ว
แต่นั่นคือเขามีการฉีดวัคซีนเยอะแล้ว
ในแบบปริมาณมากแล้วดังนั้นเขาก็อาจจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างนั้นได้
แต่ว่ามันก็จะมีในบางกรณีที่แบบบางสถานที่
ที่อาจจะเป็นแบบข้างในที่มันเป็นห้องแอร์เป็นโรงหนังอะไรอย่างนี้
ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้อง
ต้องระวังแต่เขาบอกเอาละเราก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตกันเนี่ย
ประมาณสัก ถ้าสมมุติจะมองไอ้เวฟห้าเนี่ย
คือง่ายมันไม่มีการเยียวยาปิดอะไรกันไม่ได้อีกแล้ว
เขาบอกพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
นั่นก็คือเวฟห้าก็คือเขาบอกว่าเดลต้าเนี่ยจะต้องเกิดขึ้น
แต่จะเกิดขึ้นในแบบที่เราเนี่ยมีการฉีดวัคซีนกันไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันฉีดวัคซีนไปแล้วสังเกต
หลังคนที่ติดคนรอบตัวเราที่ติดถ้าไล่เอา
วัคซีนแล้วนะ มันไม่ค่อยมีอาการ แล้วมันไม่ค่อยเป็นอะไร แล้วมันก็จะหายไปเอง ถูกป่ะแต่ก่อนหน้านี้คนที่ติดโควิด เราจะได้ยินโอ้ยโกตีก็ลงปอดคนนู้นก็ลงปอดคนนี้ก็ลงปอดนึกออกปะล่ะ แต่ทุกวันนี้เราดูว่า อ่าใช่ อาการไม่หนัก ถูกต้อง ครับ
อบตัวเราเนี่ยดาราก็ยังติดโควิดกันนะฮะไม่ใช่ไม่ติดทุกวันนี้แต่มันไม่ค่อยออกอาการเพราะคุณฉีดฉีดวัคซีนกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลังจากนี้เมื่อวัคซีนมันเข้ามากันนะ

เพราะหลังจากนี้ปุ๊บมันจะมีการแบ่งแยกชัดเจนเลย

อ่า หลายคนก็จะบอกนะว่าแบบอยากฉีดมากนะพี่
แต่บางทีลงทะเบียนไปแล้วยังไม่ได้ไปฉีดไงอะไรอย่างนี้นะ
โดยงานที่เรื่องของการกระจายวัคซีนต่าง

ทั่วประเทศแล้วทุกคนก็มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนแบบว่าง่ายหน่อย

อย่างที่มดดำบอกต้นปีก็ขอให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เขาบอกว่าประมาณสักมีนาคมประเทศไทยเราจะฉีดวัคซีน

เขาบอกว่าประเทศไทยเราถ้าสมมุติมีนาคม
อะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ดีเลยอะ

ปีถ้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดือนมีนาคมเมษาเล่นน้ำเลย

ถูกต้องนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

บอกว่าเดี๋ยวไฟเซอร์เข้ามากี่สิบล้านโดส

ตอนนี้วัคซีนหลักของประเทศไทยเราคืออะไร

แต่ว่าจำนวนปริมาณตามที่สั่งที่บอกไว้
อาจจะเข้ามาไม่หมดภายในปีนี้อยู่ดี
แต่น้องหนูนักเรียนนี่ตอนนี้ก็มีใบให้ผู้ปกครองเนี่ยมา

ใช่ไหมฮะสิบสามเนี่ยเด็กนักเรียนจะได้เริ่มฉีดชิโนฟาร์มกันแล้ว
ถูกต้องนะฮะแต่บางที่บางโรงเรียนก็เป็นไฟเซอร์นะมดนะครับผม
มีน้องส่งมาถามอยู่เหมือนกันเด็กอะค่ะเขาถามว่าแบบ
พี่แบบหนูยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าแล้วผู้ปกครองว่ายังไง
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีจดหมายเป็นเอกสารให้มากรอกจากทางโรงเรียนนะคะ
จะส่งมาถามเด็กว่าเอาล่ะเราจะยังไงดี
ผู้ปกครองก็จะร่วมดูกันผู้ปกครองก็จะช่วยตัดสินใจ
เพราะว่าต้องมีการเอกสารจากทางผู้ปกครองว่าเราที่จะยินยอมในการฉีดวัคซีน
อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไม่ได้แบบบังคับว่าทุกคนจะต้องฉีดหมายถึงเด็กอะนะคะ
ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของผู้ปกครองแต่ละคนด้วย

วันนี้มีเรื่องดราม่ากันเกิดขึ้นเกี่ยวกับดราม่ารถตู้สู่ขอสาว
ซึ่งจริงแล้วมันเกิดมีการพูดถึงตำรวจที่สพจังหวัดชุมพรเนี่ย
หลังจากนำตู้ตำรวจมาขอมั่นสาวที่จังหวัดสุราช
ก็ปรากฏว่าเอารถตู้ตำรวจขอมั่นสาวที่สุราชเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้าง
รวมถึงกลุ่มทนายชื่อว่าเฮ้ยการทำแบบนี้มันถือว่ายักยอกทรัพย์หรือเปล่า

มวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี่ก็คือเป็นอย่างนี้

ปรากฏวันนี้นะเขาก็บอกเลยว่า ปมจริงเกี่ยวกับการใช้รถตู้ตำรวจมาสู่ขอสาวเนี่ย
ตามระเบียบจริงเชื่อไหมฮะว่า ทำได้ไม่ผิด

แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ช่วยคอนเฟิร์มว่ามันไม่ได้ผิด
เพราะตำรวจอย่างพวกเราทำงานก็จะมีสวัสดิการ
เราอยู่ตึกแกมมี่อย่างเงี้ยเราก็จะมีสวัสดิการเวลาไปไหนมารถตู้รถตู้

เขาจะมีให้รถตู้บริษัทไปส่งเราอย่างนี้ถ้าสมมุติในกรณีนั้นมีถูกต้องไหม
ฉันได้ฉันนั้นสวัสดิการตำรวจเขามี
เขาเปิดเผยว่ารถตู้ดังกล่าเป็นสวัสดิการของตำรวจและประชาชน
สามารถที่จะใช้ได้เพื่อประโยชน์ด้านส่วนรวม

เช่นสมมุติไปงานบวชอย่างนี้ได้
งานศพอย่างนี้ได้งานแต่งงานอย่างนี้ได้
แต่ก่อนที่จะใช้รถตู้ที่เป็นสวัสดิการตำรวจเนี่ย
เขาจะต้องทำหนังสือมาขอก่อน

ไม่ใช่อยู่ดีขับรถออกไปใช้เลยไงก็ผิด

โดยรถคันนี้ตำรวจต้องเป็นคนขับด้วย
ส่วนคนเช่าต้องที่สำคัญคือเอารถไปได้
แต่ค่าน้ำมันจะต้องออกเองจะต้องออกเอง
มีเพียงกรณีเดียวที่ขอใช้ไม่ได้คือ

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปเที่ยวทะเล
ไปถึงปั๊บเอากีต้าลงมาเลย

เราขอยืมรถตู้เราตำรวจทุกคน
บางทีไปงานศพไปงานบวชงานแต่งอะไรอย่างนี้

ตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะทำหนังสือ

นั้นแต่ถ้าสมมุติขอกรณีพาเมียไปเที่ยวทะเล

ตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรทราบแล้ว
ท่านบอกว่าเอาระเบียบมาปรับใช้ได้
อีกทั้งผู้ขอใช้ในครั้งนี้คือ

มีลูกชายเป็นตำรวจตะเวนชายแดนด้วย

ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์การขอใช้รถตู้คันนี้
ไม่ขัดต่อระเบียบเขาไม่ได้มีความผิดเลยนะครับ
ปรากฏว่าชาวบ้านในอำเภอระแมหลาย
เนี่ยยืนยันว่ารถตู้ของสพระแมเนี่ย

เป็นเรื่องปกติโอเคซึ่งกลายเป็นแบบตำรวจบวกด้วยนะ
เช่นชาวบ้านทุกคนเขาไม่ได้มีรถตู้ถูกต้องไหม
บางทีชาวบ้านคนไหนเดือดร้อนเข้ามาขอยืมที่สอนอด้วยซ้ำไป

บางครั้งเป็นกลุ่มองค์กรไม่มีงบประมาณในการจัดสรรเรื่องรถตู้
ก็มาเอารถตู้ตำรวจไปใช้
เดี๋ยวเราลองนะมีเสียงของผู้กำกับพี่มดวันนี้

แต่ชาวบ้านก็ไม่รู้ไงว่าว่ามันปราบเอามา
ว่าเออทำไมตำรวจต้องเอารถล่วงมาใช้

ก็มันตำรวจกับชาวบ้านก็เหมือนกันนะก็

รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่
อ่าชาวบ้านก็สามารถที่จะ

สมควรแล้วก็จำเป็นใช่ไหม

ใช่ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างแล้วก็
มาข้อแล้วก็เป็นจังหวะที่รถว่าง

นะเหมือนรถคันนี้มันก็จอดอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้ว

โอเคนะครับผมนะฮะ
ก็ชี้แจงชัดเจนตรงประเด็นนะครับ

มาถึงเรื่องราวของสาวร่ำไห้ดีกว่าครับ
โดนหลอกให้ไปค้ากามที่ดูไบฮะ
แชทหาเพจดังนะครับผมขอให้ช่วยพากลับประเทศไทยครับ
ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า
วัยรุ่นสาวคนหนึ่งครับอัดคลิปขอความช่วยเหลือ
หลังตัวเองถูกหลอกให้ไปทำงานที่ประเทศดูไบ
โดยติดต่อคนรู้จักเนี่ยเพื่อให้ไปอยู่ที่ร้านนวดครับ

ตัวเธอเนี่ยขายบริการทางเพศฮะ
ตอนนี้เนี่ยน้องต้องการเดินทางกลับบ้านมากนะครับ
แต่ทางในจ้างเนี่ยได้ยึดพาสปอร์ตไว้แล้วก็
บอกให้เธอเนี่ยชดใช้เงินที่ติดค้างไว้ให้ครบนะครับ
ซึ่งตัวเธอเนี่ยไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยที่นู่นนั่นเอง

หน่วยงานสถานทูตแล้วก็สื่อช่วยตรวจสอบเรื่องนี้
เพื่อจะได้ช่วยเหลือน้องต่อไปนะครับ
ทั้งนี้ฮะทางเพจยังมีการโพสต์ข้อความแชทนะครับ
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงมาโพสต์ต่อในคอมเมนต์
พร้อมให้แฟนเพจเนี่ยช่วยกันแชร์แล้วก็หาทางช่วยเหลือครับ
โดยมีผู้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็แนะนำวิธีขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก

มีนะ อ่าไปฟังสักนิดนึง
กูไม่สาไม่คิดเลย
ได้โปรดนะคะหนูอยากกลับบ้าน
คิดถึงพ่อกับแม่กับลูกหนู
บ้านหนูก็จนไม่มีตังค์
ช่วยหนูด้วยนะคะช่วยหนูด้วย หนูเข็ดแล้ว โอ้โหนะครับพูด

บอกว่าเขาอยากจะกลับมาหาลูกหาพ่อหาแม่เขา
ก็ติดต่อใครไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้ภาษาดูไบด้วยนะครับก็วอนให้สถานทูตแล้วก็สื่อเนี่ยเป็น กำลัง ช่วยตรวจ สอบเรื่องนี้ด้วยช่วยเหลือน้องด้วย กระบอก เสียงเนาะ
ซึ่งก็มีอีกข่าวหนึ่งวันนี้ที่คนติดตามกันคือที่ญี่ปุ่นมีผู้หญิงปรากฏว่าท้อง
แล้วก็คลอดลูกแล้วก็ไปคลอดในห้องน้ำแล้วก็ทิ้งเด็กไว้ในห้องน้ำเลย
ปรากฏว่าตำรวจเขาก็กล้องวงจรปิดที่ญี่ปุ่นมีทุกจุดเลยถูกต้องไหม ใช่ใช่
ปรากฏว่าก็เห็นปุ๊บก็เลยตับจับผู้หญิงคนนี้มาเขาถามว่าอ้าว
ทำไมถึงไปคลอดลูกไว้ในห้องน้ำแบบลกเด็กยังลกยังพันตัวเด็กอยู่เลยเขาบอกว่า
เขาอยากกลับเมืองไทยแต่ตั้งแต่โควิดมาเขากลับเมืองไทยไม่ได้เลย
ตอนเนี้ยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็โดน ก็เลยต้องคลอดลูกไปทิ้งอย่างนั้นอะ
วันนี้ก็มีข่าวข่าวที่น่าสลดใจได้ลูกชายด้วย นะฮะ
ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันสักนิดนึงค่ะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะโอ้โห
บอกเลยว่าฝนยังคงตกหนักแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ
เรียกว่าถล่มทุกภาคเตือนห้าสิบสามจังหวัดระวังจมบาดานเลยนะคะ
วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาการก็มีการพยากร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ
โดยระบุบอกว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็ภาคกลางตอนบนภาคตะวันออก

เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็มีการพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยด้วย
ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสม
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะคะ
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง
โดยทะเลอันดามันค่ะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรอ่าวไทยก็มีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ฮะ
ทีนี้ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ตำบลหนองบัวละครอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมากันสักนิดนึงอะค่ะ
ก็ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่รับน้ำเหนืออ่างลำเชียงไกลตอนล่าง
ยังคงมีมวลน้ำปริมาณมหาศาลเลยค่ะโอบล้อมเต็มพื้นที่
แล้วก็ท่วมหมู่บ้านบริเวณโดยรอบเลยนะคะ
มีบ้านเรือนมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนได้รับผลกระทบถูก
ถูกน้ำท่วมขังประมาณหนึ่งเมตรนานนับสัปดาห์แล้วค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของการระบายน้ำยังทำได้ไม่เต็มที่
เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ย
อยู่ในระหว่างการก่อสร้างประตูระบายน้ำหลักด้วยค่ะ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องเดินลุยน้ำออกจากหมู่บ้าน
แล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อปัญหาเรื่องของสุขภาพ
โดยเฉพาะปัญหาน้ำกัดเท้า
ซึ่งคาดว่าชาวบ้านต้องทนรับชะตากรรมถูกน้ำท่วมหนักไปอีกอย่างน้อย
ไม่น้อยกว่า๑๒สัปดาห์เลยนะคะ
เพราะว่าเขาท่วมนานมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว

เขาบอกว่านี่พายุกำลังจะเข้าอีกลูกหนึ่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เขาใช้คำว่าตมเลยห้าสิบกว่าจังหวัด

เพราะว่าแต่จริงแล้วตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้ว

เพราะฉะนั้นในระหว่างที่จัดรายการกันไปนะฮะ
น้ำแต่ละพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
เขาบอกบางวันเนี่ยแต่แปลก
ปีนี้คือขึ้นเร็วลงเร็ว
เพราะว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำยังพอมีที่

แต่บางที่ก็คือขึ้นแล้วก็ไม่ลงเลยก็ยังมี
บางทีขังกันเป็นสัปดาห์เลยอย่างนี้
แต่อย่างถ้าสมมุติเขาบอกว่าถ้ามันจะท่วมถึงกรุงเทพจริง
คือมันขึ้นแล้วไม่มีลงไง

แง่น้ำมันลงจากที่สูงถูกเอ่อ

น้ำจากเชียงใหม่เชียงรายไหลมานครสวรรค์

ฝนตกช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่เราแบบว่า
รู้สึกว่าไม่น่าจะมาอยู่ในบ้าน

แม่เบี้ยเหรอ โอ้โหนะครับ

ไหนดูซิเข้ามาในครัวเลยเหรอ

ช่วงนี้น้ำมาบางทีมันชื้นฝน
ฝนงูก็หนีน้ำมาเข้าบ้านเลยดูสิ
นะฮะหาเขาบอกว่ากำลังแบบดูดูดู พี่รอปภที่หมู่บ้านก็คือมาช่วยจับ
ใช่ครับเขาบอกว่าหลักสูตรที่รอพอต้องสามารถทำได้คือ
ด้วยนะ ตัวใหญ่มากครับนะฮะ
โอเคเป็นงูอะไรอะ

แล้วเข้ามาในครัวเลย อยู่ตรงเตาเลยเมื่อกี้อื้อหือ ใช่ครับ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเคขอบคุณพี่ยามด้วยฮะล่าสุดเลย
ปิดเบรกกันสักนิดบ้านเลขที่อะไรของคุณอะ

ก็อาจจะแบบเห็นโอลีฟงโอลีแฟนอะไรอย่างเงี้ยตัวเองนึกออกป่ะ

มันผิดนะฮะตำรวจเขาออกมาพูดอยู่แล้ว
แต่ถ้าสมมุติกลับมาในประเทศไทยตอนนี้ตำรวจเขาออกมาเตือนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ
เกี่ยวกับการถ่ายคลิปลามกขายในออนไลน์เนี่ยหนึ่งความผิดของคุณในวันนี้มีทั้งความผิดทั้งคุกแล้วก็ปรับหนัก
ทั้งจำทั้งปรับเลยนะ ทั้งจำทั้งปรับแต่คำถามว่าเมืองนอกทำได้ไหมเมืองนอกทำได้ แต่เมืองไทยไม่ได้ ครับ

ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสิบแปดบวกถูกต้องไหม
ก็คือคิดคอนเทนต์แนวเนี้ย อ่าใช้แนว ถูก
ซึ่งบางคนเนี่ยที่เขาทำกันเนี่ย รายได้มากกว่าดาราอีก

ต้องสมัครแล้วเสียตังค์ด้วยไงฮะต้องสมัครแล้วเสียตังค์ไงหมายถึงว่าคนที่
จะเข้าไปดูอะ เขาก็ได้รายได้ อ๋อเสียสิ ก็หลักพันเหมือนกันครับ ถูก คุณเสียไหม ต่อเดือนคุณเสียอยู่เท่าไหร่ เห็นไหมเพราะฉะนั้น ที่เขาได้เป็นล้านนี่มาจากพี่ด้วยไหมเนี่ย ก็มีส่วนหนึ่งเหรอครับ จริงเมย์เมื่อก่อนฉันไม่รู้จักจนวันหนึ่งอะฉันเล่าประสบการณ์ตัวเองอะนะ คือฉันเคยไปแบบว่าไปชอบผู้ โอ้โห
แต่ก็เข้าใจในประเด็นนี้เพราะว่าบางกรณี
ดีแบบว่าน่าสนใจดูนิดหน่อยอันนี้เข้าใจได้

การนำภาพหรือคลิปของตนเองด้วยนะ
ในลักษณะกามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่าง
เช่นโอลี่แฟนนะครับรวมถึงกลุ่มลับ
ทั้งคู่หัวเราะทั้งคู่แม่นี่

เออรถเมย์รู้เพราะอันโจ่งครึ่มก็มีจริง

เมื่อวันศุกร์รถเมย์พี่เคยเจออย่างนี้อย่างนี้นางก็โอ้โหพี่
เชื่อแล้วยายเมย์หล่อนแบ๊วไง
แต่อย่างพวกกล้านโลกอย่างฉันจะรู้เรื่องพวกนี้ดี
บางคนก็อยู่บ้านเล่นออกกำลังกายให้ดูอย่างนี้

ถูกต้องไหมว่าดาราจะทำอะไรอะไร
ตามวักดาราทั้งหลายเนี่ยดู ว่าเขาทำอะไรอืม
ฉันใดฉันนั้นฉันติดตามว่าวันนี้เขาจะทำอะไร

ฉันไปดูเขากินข้าวฉันไปดูเขาว่ายน้ำ
เหมือนพี่อยากติดตามชีวิตเขา
ติดตามชีวิตเขาหลังเที่ยงคืน

อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็เข้าใจเว้ย

ฉันได้มาเป็นแฟนฉันคงจะแฮปปี้มากเลยเนาะ
วันหนึ่งฉันเสียสามร้อยบาทฉันไม่ต้องเสียเงินให้ผู้ชายแล้ว
อะไรอย่างนี้เขาก็ว่ากันอย่างนี้ถูกต้องไหมล่ะ

เป็นกลุ่มรับที่เปิดรับสมาชิกแล้วก็มีการเรียกเก็บค่าเข้ากลุ่มด้วย
เพื่อรับชมคลิปแล้วตำรวจเขาพูดโอเคจริง
มันก็ตรงว่า มันก็เป็นคลิปภาพรามกอนาจารย์นั่นแหละ
ซึ่งวันนี้นะฮะทำให้คนไทยโดยที่พวกเราก็รู้กันด้วย
วันนี้เป็นการประกาศของตำรวจเขาอย่างชัดเจนแล้วว่า
การกระทำดังกล่าวถือว่ามีความผิดกฎหมายนะฮะ
วันนี้คนไทยก็ทุกคนจะรู้ด้วยเราก็พวกเราเองก็ต้องรู้ด้วยเหมือนกัน
ว่ามันมีความผิดทางกฎหมายครับซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เขามีการปรับปรามจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาโดยตลอด
พฤติการดังกล่าวเนี่ยในหลายประเทศอาจจะถือว่าไม่ผิด
จริงถูกต้องคุณไปประเทศอื่นไม่เขาไม่ผิดเลยเขาฟรีเลยเขาฟรีเลย
เพราะเขาถือว่าเป็นรายได้ของแต่ละคนด้วยซ้ำไป

ตำรวจเขาบอกเขารู้ไหมว่าเมืองนอกไม่ผิดเขารู้
แต่สำหรับประเทศไทย
กฎหมายได้บรรยัติเอาไว้เป็นความผิดอย่างชัดเจน
และขอเรียนชี้แจงกฎหมายเกี่ยวข้องเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจดังนี้
วันนี้เราจะได้เข้าใจตัวเราเองสองคนก็จะเข้าใจด้วยนะฮะ
กรณีผู้ที่ปรากฏในสื่อลามกเป็นผู้ใหญ่ ตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
เพื่อประสงค์แห่งการค้าก็คือคนผู้ผลิตนะฮะถูกต้อง
นำเข้าเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ตามป ปอาญามาตรา
สองแปดเจ็ด นะครับสอง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะ อันลามก

ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่ครับ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ก็ส่วนใหญ่สองอันนี้ก็คือผู้ผลิตถูกต้องไหมครับ
อันนี้คือผู้ผลิต หรือทั้งจำน้ำปัด
ครอบครองสื่อลามก
คนที่เสียตังค์ด้วยเหรอที่สนับสนุน
เราถือเป็นผู้ครอบครองอันนี้ถูกต้องไหมล่ะ
ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมาวินาทีเราก็ผิดแล้วนะ
ผู้ครอบครองสื่อลามกที่บุคคลในสื่อลามก
อายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่ถือว่ามีความผิดฮะ
เรารอดแต่คนที่เขาทำเขาห้ามทำแล้วไง
ถือว่ามีความผิดยกเว้น ยกเว้นแอน
เด่นเนี่ยคือครอบครองสื่อลามกเด็ก
สมมุติเราไปดูเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปด คุกคุกคุก คุก คุกห้าปีหรือปรับไม่เกินแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับตามประมวลอาญามาตราสองแปดเจ็ดทับหนึ่ง

ตำรวจก็บอกขอความร่วมมือยังพี่น้องประชาชนหากพบเห็นการกระทำผิดกฎหมายดังกล่าว
กรุณา มีคนแจ้งใช่ไหมฮะหนึ่งเก้าหนึ่งเขาว่าอย่างนั้น
นี่รถเมย์ยังได้ยินมาเลยบางอันนี้แบบว่าทำเป็นลักษณะเหมือน
ถ้าใช้ภาษาง่ายก็คือเหมือนหนังโป๊อะพี่

นั่นไงแต่คือแบบว่าถ้าอย่างที่บอกไปบางอันที่เราไปติดตามชีวิตเขาบางเรื่องมันก็อาจจะเป็น

ฝันว่าพี่อยากจะได้เงินอยากจะได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นเพื่อนพี่
วันหนึ่งพี่โอ้โหหมดไปทุกอย่างเออ
พี่ก็เลยสมัครโอลี่แฟนก็เหมือนได้เจอผู้ชายคนนี้ทุกวัน

แต่หมายถึงว่าบางกรณีมันแบบน่ากลัวไง
ของพี่เช้านี่คือดูเหมือนแบบสารคดีชีวิตคู่

เพราะคนที่เราติดตามนะอายุเกินยี่สิบเจ็ดแล้วด้วยซ้ำ

แต่ถ้าเด็กต่ำกว่าสิบแปดไปติดตามปุ๊บคุก

ดังนั้นมีประมาณนึงรถเมย์ว่าโอเค

ใช้อะไรของผู้ปกครองมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีข้อนี้ที่มันแบบ มีกฎหมายหน่อยอะ อืมจะเล่าอะไร ให้ฟังไหม มีแบบว่าเออเหมือนแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมติเราจริงไอ้อย่างเงี้ยยังมีสมัครใจ เมื่อก่อนเด็กอะที่มันไปขายคลิปกันอะคลิปละสองสามพันอะ อัน นั้นน่ะน่ากลัวกว่าอีก อันนั้นเนี่ยคือเด็กนักเรียนที่ อืมอืม อืม อืมอ่า ใช่ก็อยาก ได้เงินไงพี่ นี่ แหละมัน
ไปขายคลิปอะน่า กลัว มันก็จะกลายเป็นที่มาของอันนี้ด้วยในในบางส่วนเขาถึงต้องแบบมีกฎหมายมาอย่างที่คุณตำรวจบอกอะค่ะว่าอันนี้แบบขอให้เข้าใจทางฝั่งของตำรวจ
อีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเข้าใจแม่ค้าเหมือนกัน

ลูกค้าบอกว่าเอาสิฉันอยากกินพริกแบบว่า
เต็มที่เลยปรากฏทำไปให้ไม่พอใจ

เขามีการโพสต์ออเดอร์ของลูกค้า
ระบุบอกว่าส้มตำถาดใส่ปลาร้าพริกพันเม็ด
ใส่ไปได้ยังไงพันเม็ดแล้วจะกินยังไงก่อน
บอกว่าอันนี้เขามีการแบบว่าโพสต์ลงไปบนกลุ่มส้มตำแซ่บ
พร้อมกับระบุบอกว่าแม่ค้าจัดให้
ไม่เคยขัดใจลูกค้ามีใครให้มากกว่านี้ไหม

จากนั้นเนี่ยยังได้มีการเขียนถึงการใส่พริกเยอะค่ะ
บอกว่าบางเม้นต์เนี่ยห่วงเรื่องพริก
แม่ค้าจะไม่ได้กำไรอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงที่ร้าน

สั่งทีเนี่ยยี่สิบถึงห้าสิบโล

ต่อมาเขาก็เลยได้มีการโพสต์ลงในคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
บอกว่าอัปเดตล่าสุดเช้านี้
ลูกค้าคอมเพลนบอกว่าพริกไม่ครบพันเมตร
ลดดาวน์ให้ทางร้านคะแนนตกไปอีก
สรุปลูกค้าคนนี้ต้องการอะไร
โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตนะคะ
เข้ามาให้กำลังใจแม่ค้ากันเป็นจำนวนมาก
เขาบอกเขาทำให้แล้วดูดิโดนรถดาว

เราจะนั่งนับพริกยังไงให้ได้พันเมตร
ได้ยังไงรถเมย์เขาตำตำตำตำไปแล้ว

หรือว่าวัดจากความรู้สึกที่ว่ากินเคอร้านนี้กินพัน

คือแม่ค้าเขาถึงขนาดกับถามว่านี่แหละค่ะลูกค้าต้องการอะไร

จะมีแต่พริกล้วนล้วน ใช่ฮะไม่เจอมะนาวไม่เจอมะเขือเทศไม่เจอปลา
พี่ว่าน่าจะเป็นพริกปั้นเป็น

บางคนก็ทานเผ็ดได้เขาก็ ไปฟังเสียงเขาก่อนไหม มีเสียงด้วยเหรออ่าไปฟัง อะลองฟัง
ซะหน่อย เศรษฐกิจภาวะอย่างนี้อะถ้าเอาจริงๆอย่าอย่าอย่าไปเล่นหรือว่าอย่าไปทำอย่างนั้นดีกว่า อ่า เพราะว่ามันแค่แค่เจอแบบนี้เราก็ร้านทุกร้านอะประคองตัวเองก็แย่อยู่แล้วนะ อ่า
แล้วเรามาเจอแบบนี้มันก็ทำให้เราท้อบ้างก็มีนะไม่ใช่แค่เขาสนุกแล้วมันทำให้คนลูกน้องเราอีก ร้านเราอีกมันก็มีผลนะไม่ใช่ว่าแค่แค่เรื่อง
แค่นี้มันไม่ได้มันทำให้เรางานเราก็แบบแบบก็ความรู้สึกเราก็เนอะ อันนี้ดูสิคุณสุกัญญานะคะ
ก็เป็นแม่ค้าค่ะเขาก็มีการเปิดเผยบอกว่าตอนที่เห็นออเดอร์ที่สั่งเข้ามา
ตัวเขาเองเขาก็ตกใจนะไม่ใช่อยู่ดีคนปกติ
จะเป็นเม็ดหรอกนะจึงได้ให้รายเดอร์โทรไปถามลูกค้าอีกทีหนึ่งราย
ก็เลยแจ้งบอกว่าลูกค้าเนี่ยตามที่ทำเลยมีเม็ดมา
แต่ตนไม่ได้ทำตามที่ลูกค้าสั่งเพราะว่าพริกที่ใส่ให้มากแล้ว
จากนั้นเช้าวันที่สิบแปดกันยายนก็ตรวจสอบรีวิวของลูกค้าที่สั่ง
แล้วก็เลยพบบอกว่าลูกค้าลดเหลือหนึ่งดาว
เนื่องจากว่าไม่ใส่พริกให้พันเมตร
แล้วมันกินได้จริงเหรอพริก ไม่รู้ พี่ว่าคนสั่งน่าจะแน่เลยแน่เลย
เห็นเขาก็รู้สึกว่าลูกต้องการอะไร
เพราะว่าอยากจะสอบถามความคิดเห็นลูกค้าคนอื่นนะคะ
ว่าเรื่องแบบนี้คนอื่นคิดยังไง
ความคิดตอนแรกคิดว่าลูกค้าก็คงอยากจะได้เผ็ด
แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่พริกให้หนึ่งพัน
แล้วก็คิดว่าไม่มีร้านไหนใส่ให้ขนาดนั้นนะคะ

ร้านเขาก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะนะคะ

ทำให้ลูกค้ารายอื่นกดเข้ามาไม่ร้านเรา
ทั้งนี้การขอโทษลูกค้าขอโทษด้วย
ใส่พริกไปให้ตามที่สั่งมานะ
คราวหน้าเนี่ยถ้าสั่งมาอีกเนี่ยเขาก็จะขอคิดค่าพริกเพิ่ม
เนื่องจากว่าตอนนี้พริกกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ถ้าพริกพันเมตรเนี่ยคำนวณแล้วก็น่าจะมีน้ำหนัก
ประมาณสิบกิโลกรัมก็คูณสองร้อยเข้าไป

ค่าพริกอย่างเดียวอะถ้าพันเม็ดเนี่ยอย่างที่บอกอะ

ร้อยแปดสิบเก้าค่าพริกอย่างเดียวคุณไปดูตามตลาดสิว่าเท่าไหร่แล้ว

ถ้าสมมุติจะกินพริกพันเม็ดจริงเนี่ยก็ต้องขอค่าพริกเพิ่ม

ถูกต้องนะครับผมเขาบอกว่าคนที่สั่งเนี่ยไปทำคอนเทนต์
ว่าตัวเองเนี่ยจะกินเผ็ดแบบพริกพันเมตร
แล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าถ้ากินเผ็ดพันเมตรจริงเนี่ย
ก็ควรบอกแม่ค้าว่าขอพริกพันเม็ดแล้วก็จ่ายค่าพริกเพิ่มด้วย
ไปทำคอนเทนต์ตำเองดีกว่าถ้าอย่างนั้นตำเองดีกว่าเนาะ
เราตำเองเลยใส่พริกพันเม็ดอย่างที่เราต้องการ

ก็คือพันเมตรก็ถ้าสมมุติว่าตำมันไม่มีไม่เจอเครื่องอื่นแล้วอะ

ทำเป็นคอนเทนต์แบบนั้นนะฮะนะครับ
มาถึงเรื่องราวของกินอยู่ครับคุณผู้ชมครับ

หนุ่มเสิร์ชเจอถึงกับผงะที่แท้แมงดาถ้วย
ขับไปหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ
เอาไปทำอะไรฮะไปปล่อยทะเลครับ

ของผู้ใช้รายหนึ่งที่เล่าเหตุการณ์ว่า
ได้ซื้อแมงดาสองตัวมาจากตลาดนะครับนี่ฮะ

แต่เมื่อนำไปเสิร์ชดูเนี่ยก็พบว่าแมงดาทั้งสองตัวมีหางกลม
น่าจะเป็นแมงดาถ้วยที่มีพิษร้ายทานไม่ได้นะครับ
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจขับรถเกือบหนึ่งร้อยกิโลเมตรฮะ
แมงดาไปปล่อยทะเลพร้อมระบุว่ายังไม่ถึงตาย
แมงดาโชคดีแต่ถ้ากินน่าจะตายก่อนแน่นอน
ทั้งนี้เนี่ยชาวเน็ตก็พากันมาคอมเมนต์ว่า
โชคดีแล้วที่ไม่กินเข้าไปครับเพราะว่าดูจากหางแมงดาถ้วยแล้วเนี่ย
เป็นแมงดาที่กินไม่ได้อย่างแน่นอน
พร้อมชื่นชมเจ้าของคลิปนะฮะที่ขับรถพาแมงดาไปปล่อยทะเลนั่นเองนะครับ
ซึ่งแมงดาที่ทานได้คือแมงดาจานนี่
ลักษณะก็คือกระดองจะแบนกว้างเหมือนจาน
แล้วก็ผิวด้านบนเรียบมีสีน้ำตาลอมเขียว
ซึ่งแมงดาถ้วยเนี่ยจะมีพื้นผิวด้านบนเรียบ
นะครับผมนะฮะแล้วก็กระดองโค้งกลมนูนนะครับเหมือนถ้วย
ผิวด้านบนมีขนสั้นมีสีน้ำตาลล้อมแดง
สังเกตง่ายครับโคนหางนะฮะถึงกลางหางเนี่ย
มีลักษณะกลมเหมือนแท่งดินสอนี่คือแมงดาถ้วยมีพิษนะครับ
ส่วนแมงดาจานเนี่ยโคนหางถึงกลางเนี่ย
กลางหางเนี่ยมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมอันนี้ทานได้ครับ
ดังนั้นต้องดูก็คือบางทีต้องดูที่หาง
ถ้าสมมุติว่าบางทีเราจะดูง่ายหน่อยบางทีดูตรงกระดองแล้วเอ๊ะดูไม่ออก
ถ้าดูหางก็คืออันหนึ่งเป็นเหลี่ยมอันเหลี่ยมนี่จะทานได้
แต่ถ้าแบบว่าเป็นลักษณะกลมเหมือนแท่งดินสอดูกลมปุ๊บ
อันนี้รู้ได้เลยพิษแน่นอน
เป็นเหลี่ยมเหมือนไขควงประมาณนั้นอันนั้นทานได้
แต่ถ้ามากลมเหมือนที่รถน้องรถเมย์บอกเป็นดินสอนี่คือ
ทานไม่ได้มีพิษแน่นอน
อันนี้ต้องระวังด้วยถูกต้องนะคะครับอ้าวอีกเรื่องหนึ่งกัญชากัญชงยังไงคุณพี่
แน่นอนฮะอย่างนี้คนไทยควรจะต้องศึกษา
ถูกต้อง เพราะเขาบอกว่าถ้าสมมุติเรายิ่งศึกษากันเยอะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
วันหนึ่งกัญชาอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟให้เราก็ได้ อ่าใช่
ในอนาคตกัญชาอาจจะเป็นที่ผ่อนบ้านผ่อนรถให้เราก็ได้

เพราะฉะนั้นเราควรจะศึกษากันจริงว่าวันนี้คุณเอากัญชาไปสูบผิดกฎหมาย

แต่ถ้าสมมุติคุณใช้กัญชงกัญชาทางการแพทย์หรือแคนนาบิส

เป็นที่ยอมรับใช้กันในแพร่หลายในต่างประเทศ
เราไปดูเมืองนอกเมืองนาเขาใช้แคนาบิสในการรักษา

ตอนนี้อย่างที่เรารู้ว่าประเทศไทยของเรานะฮะ
ให้ใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ใช่ครับผมนะฮะโดยหมอฮัลโหลนะครับผม
เห็นถึงโอกาสในการเรียนรู้ของแพทย์

แล้วก็บุคคลที่สนใจเกี่ยวกับกัญชงกัญชาทางการแพทย์
เขาก็มีการจัดงานสัมมนาออนไลน์เชิงวิชาการขั้นสูงนะคะ
รวบรวมทุกเรื่องราวทั้งงานวิจัย
แชร์ประสบการณ์ต่างในงาน
ก็มีการให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ตรง
การรักษาโรคด้วยกัญชงกัญชาทางการแพทย์
โดยวิทยากรระดับโลกที่อยู่ในวงการแคนาบิสมา
มากกว่าสิบปีทั้งสี่ท่านนะคะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกัญชาการแพทย์

นะครับท่านผู้ชมฮะน่าสนใจจริงนะฮะ
สำหรับคนที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะฮะ
ภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยาที่จะถึงนี้นะครับ
และที่สำคัญคือมีของแถมสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หมอเฮโลนะครับผม
อันนี้น่าสนใจจริงเราจะได้รู้กันสักทีนึงว่า
เฮ้ยอย่างที่เขาบอกเขาเคยพูดว่ากัญชาพันธุ์ที่สุดคือ

ถือว่ากัญชาหางกระรอกของประเทศไทยถือว่าดีที่สุดในโลก
ถูกอีสานอยู่แถวรุ่มแม่น้ำทั้งหมดเนี่ย

แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติเราจะเริ่มเนี่ยอย่างแรกเลย

มันจะไปเป็นยาตอนนี้อย่างที่เรารู้กันว่ากัญชาช่วยอะไร
นอนหลับน้ำตาลความดัน

แต่วันนี้เขาบอกเอาหมอที่เขาใช้แคนาบิส

เป็นแคนาบิสในการรักษามาสัมมนา
เราจะได้ความรู้เขามากขึ้น เป็นความรู้ทางการแพทย์ด้วย ลองดู ถูกต้องนะครับ
โอเคฮะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

ที่แตงโมเนี่ยเขาลงภาพตัวเอง
แล้วปรากฏว่าคนก็ไปเม้นต์บอกว่าเนี่ยอย่าไปจิ้มเยอะ อย่าไปเติมเยอะ

คือโมมน้ำหนักมันขึ้นหกกิโล อ่า
ตั้งแต่ที่แบบว่าพ่อนางไม่สบายปุ๊บนางก็เก็บตัวอยู่บ้าน
ตั้งแต่พ่อนางเสียไป นางก็เป็นซึมเศร้าอยู่บ้าน

แบบว่าการเก็บตัวไอโมนี่มันคือไม่ออกจากห้องนอนเลยนะ

ล่าสุดเปิ้ลไอรีน
เขาลงภาพในลุคเดียวกับแตงโมอ่า
พร้อมระบุเหมือนกงไหนเอาปากกามาวง

เช็คยอดเงินในบัญชีก่อนการบูลลี่ทุกครั้งนี่

คนนี้นางนางนางปรับเป็นนางรับคำขอโทษเป็นเงินนะ

เหมือนกงไหนเอาปากกามาวงนะ

นี่นะน้องกัฟก็ยังอยู่กับเรานะคะ

หลายจังหวัดมีการส่งไลน์เข้ามานะครับ
ว่าตอนนี้น้ำเยอะจริงถูกต้อง

กงยูยอมรับตรงบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน
เป็นนักแสดงชายที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมาก

ล่าสุดเจ้าตัวก็มีการเผยผ่านสื่อเกาหลี
บอกว่าพอพ้นอายุเลขสามมาแล้วเนี่ย
ขับเคลื่อนในการเป็นนักแสดงก็เปลี่ยนไป

จะถ่ายทอดบทบาทที่ได้รับออกมายังไง

ผมจะใช้เวลามาทบทวนว่างานชิ้นนั้นน่ะ

และพลังของผมจะสามารถถ่ายทอดออกไปได้ไหม

นี่ ดูแล้วแบบว่าชอบ

เลขสี่แล้วใช่ไหม เลขสามเลขสามค่ะ พ้นเลขสามมาก็ยังแบบว่าหล่อ smart อยู่ เลขสามกว่า ใช่นะฮะติดกัน
ใช่ซีรีส์เรื่องไหนก็ดีอะนะ โอเคครับกลับมาเจอกันใหม่

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ